วันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดในเมื่อวานเชียงรายสะดุดนะครับ
ส่วนเมืองทองยังคงเก็บสามแต้มครับ นัดที่ยี่สิบเจ็ดของฤดูกาลครับ
สุโขทัยอันดับสิบสามเปิดบ้านพบกับเมืองทองอันดับห้า สุโขทัยก็เล่นเกมหนีตายนะครับ
ในช่วงท้ายฤดูการและหกนาทีเศษครับ
จากลูกตั้งเตะปากประตูสุโขทัยโมงเช็ดสองจังหวะครับบอลถึงเอียแรมซี่หลุดเข้าไปยิง
หนึ่งต่อศูนย์ครับค้างคาวไฟขึ้นนำจากนั้นลูกยิงไกลจังหวะนี้ปัดไม่พ้นครับ
นาที สิบสอง สุพนันบุรีรัตน์นะครับ ยิงไกลเต็มข้อให้ จังหวะออกประตูเลยนะครับ
พยายามปัดไม่พ้น จากนั้นครับ นาที สี่สิบสาม ธีรศิลป์ครับ
และในช่วงครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบหก
จากจังหวะที่ถูกรวบเนี่ยครับในเขตโทษ
แล้วก็ลุกขึ้นมาสังหารลูกนี้ ติดเซฟครับ
ก่อนที่นาทีห้าสิบสองเฮเบอร์ตี้จะเตะมุมครับ
ให้กับโอบันซ็อกมงให้เมืองทองหนีเป็นสามต่อหนึ่ง
เกือบจะตีเสมอครับสุดท้ายโดนนำห่างก็ยังคงสู้ครับ
นาทีหกสิบสามยิงไกลของจุงเมโอ สวยงามเลยครับ
สุโขทัยไล่มาสองต่อสามแต่ว่าไม่ทันจบเกมเมืองทองเฉินชนะครับ
ด้วยสกอร์ สามต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสาม คะแนนรั้งที่ ห้า ต่อไป
ส่วนสุโขทัยนั้นมี ยี่สิบเจ็ด แต้มเท่าเดิมหล่นมาอยู่ในโซนตกชั้นอันดับ สิบสี่ ครับ
กับเชียงรายยูเนเต็ดครับจ่าฝูงที่หวังจะเก็บสามแต้ม
เพื่อโยนความกดดันให้กับบุรีรัมย์อันดับสองที่จะเตะในวันนี้ครับ
นาทีสิบหก พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับ
ตัดบอลกลางสนามแล้วแทงทะลุช่องให้กับบิโรซิมา
หลุดเข้าไปยิงให้กว่างโซ้งมหาภัยนำหนึ่งศูนย์ ออกสตาร์ทได้ดีครับ
แฟนแฟนตามมาเชียร์กันเยอะมากแต่ครึ่งหลังครับ
นาที หกสิบห้า พีรพงศ์ครับ คนที่ทำแอสซิสต์ให้กับทีมขึ้นนำ
ไปทำฟาวสรวัตรเดชมิตร เสียจุดโทษเชียงรายครับ
เสียจุดโทษแล้วเสร็จทางแบงคอกเลยครับวันเดอร์ลุยส์ ยิงเข้าไปครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง และนาทีหกสิบเก้าเชียงรายเกือบจะนำอีกครั้งหนึ่งครับ
เอกฤทธิปัญญายิงชนเสาครับดาวรุ่งทีมชาติไทยคนใหม่
ทำให้จบเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับสะดุดเลยครับ
เชียงรายแบงคอกมีสี่สิบสามคะแนนขึ้นมาอยู่ที่สามชั่วคราว
ส่วนเชียงรายมีห้าสิบเอ็ดคะแนนครับก็แซงอ่า
ซึ่งหากว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะครับชนะวันนี้จะแซงเชียงราย
กลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับ ผลที่เหลือนะครับ
อีกหนึ่งคู่สุพรรณบุรีเอาชนะราชบุรี สามศูนย์ ครับ
สุพรรณมียี่สิบแปดคะแนนก็หลุดจากโซนตกชั้นขึ้นมาอยู่อันดับสิบสองครับ
โปรแกรมวันนี้หกโมงเย็นบุรีรำนะครับจะกลับเป็นจ่าฝูงหรือไม่
ก็อยู่ที่การเปิดบ้านเจอชัยนาธนี่แหละครับแล้วก็มีเชียงใหม่เจอการท่าเรือ
หนึ่งทุ่มมีนครราชศรีมาพบกับสมุทรประการซิตี้แล้วก็ตราดเจอกับประจวบ
ส่วน บี จี ปฐุมนะครับการันตีการเลื่อนชั้นกลับสู่ไทยลีกหนึ่ง
คือลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังอ่า
เปิดบ้านเอาชนะราชนาวีไป สามศูนย์ ทำให้ บี จี นั้นมี เจ็ดสิบ แต้มทิ้งห่าง
ชนะศรีสะเกดแต่ก็ยังตามถึงสิบสี่คะแนนซึ่งไล่ไม่ทันแล้วนะครับ
จากว่าเหลืออีกแค่สี่นัดโปรแกรมแต้มเต็มเนี่ยคือสิบสองคะแนนเท่านั้นครับ
เราไปดูวอเล็กบอลกันบ้างนะครับอาเซียนกลางปีเกมที่สองเมื่อวานนี้ครับ
ทีมชาติไทยเหนือชั้นกว่าฟิลิปปินส์ครับมีสะดุดเล็กน้อยนะครับ
เสียไปหนึ่งเซตแต่ก็ชนะได้นะครับสามต่อหนึ่งเซตยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าและยี่สิบห้า ยี่สิบครับ
หลังเกมออนอุมาสิทธิรักษ์กัปตันทีมก็พูดถึงเซตที่เสียไปนะครับว่าไทยเนี่ยผิดพลาดเอง
และฟิลิปปินส์ก็พัฒนาขึ้นมามากและหวังจะเก็บประสบการณ์ในการเล่นกับทีมไทยนะครับ
ส่วนการเจอกับอินโดนีเซียวันนี้ถ้าเกิดไทยไม่ผิดพลาดเองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ถามว่ายากไหม
ก็ไม่ยากแต่เหมือนที่ออนบอกอะมันก็ไม่ง่ายในทุกทีมค่ะเพราะว่าเขามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะอยู่ที่ทีมเราอะค่ะตอนนี้ถ้าเกิดเรายังเล่นผิดพลาดเยอะโอกาสที่จะเสียเองมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคือเราต้องรีบแก้ไขทีมของเราค่ะเพราะว่า ทุกๆอย่างที่เสียไปวันนี้ออนคิดว่ามันเสียเองจากทีมของเรามากกว่าเขาไม่ได้ทำแต้มอะไรมากมายด้วยค่ะที่เจอกับอินโด ก็เราต้องทำให้เต็มที่ค่ะทีมของเราอะค่ะเพราะว่า อย่างที่ออนบอกอะถ้าเกิดทีมเราดีทุกอย่างมันก็ต้องไปได้ดี
ส่วนโค้ชด่วนก็บอกนะครับว่าในซีเกมที่จะถึงนี้ซึ่งฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพเนี่ยดูแล้วพัฒนาดีมากๆนะครับ
แล้วก็รายการนี้ก็เก็บผู้เล่นบางส่วนไว้ด้วยส่วนการเจอกับอินโดนีเซียนั้นจะไม่ประมาท
ช่วงเย็นวันนี้ครับห้าโมงเย็นทีมไทยนะครับที่ชนะสองเกมรวดมีหกแต้ม
จะตัดสินแชมป์กับอินโดนีเซียที่ชนะมาสองนัดเช่นกันมีห้าคะแนนครับ
ส่วนวอเล็กบอลชายชิงแชมป์เอเชียในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
อิราณเจ้าภาพพบกับออสเตรเลียมามืดที่เอาชนะญี่ปุ่นมาได้นะครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นแชมป์เก่านะครับ
ซึ่งเกมนี้ครับอิราณแข็งแกร่งกว่าชนะไปสามเซตรวดครับ ยี่สิบห้า
และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ก็คว้าแชมป์เอเชียสมัยสามไปครอง
ส่วนโทมัสเอ็ดก้าตัวบีหลังของออสเตรเลียนั้นคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าครับ